พระคมครับ พระคมนี่ท่านเป็นพระหนุ่มสายวิปัสสนาชื่อดัง
แห่งวัดป่าธรรมคีรี ที่โคราชครับนครราชศรีมา ครับ
ท่านถูกร้องเรียนสองเรื่องใหญ่
หนึ่งยักยอกเงินวัด
สอง เสพเมถุนครับ
ล่าสุดกองปราบปรามเข้าจับกลุ่มแล้วนะครับ
คมแล้วก็น้องสาวของพระคมแล้วพระหมอเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไง

ข้อหาร่วมกันยักยอกเงินวัดจำนวน
ล้านบาทครับโอ้โหวัดมีเงินเยอะจัง
นะฮะส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าเสพเมถุนเจ้าตัวสมัครใจลาศิกขาซะแล้ว
อดีตพระอาจารย์อาคมขออภัยครับอดีตพระอาจารย์คมอายุสามสิบเก้าปี
พระอาจารย์ชื่อดังประจำวัดป่าธรรมคีรีจังหวัดนครราชศรีมา
ท่านอยู่ในชุดขาวแล้วนะถูกตำรวจกองปราบปรามสอบปากคำ
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับนางสาวจุธาทิพย์น้องสาว
และอดีตพระหมอหรือว่านายวุฒิมาอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะนะยักยอกเงินวัดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหา
เจ้าพนักงานเบียดเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตเจ้าพนักงานคืออะไร
ก็คือพระนี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งคล้ายกันเลยนะมีสนับสนุนเพิ่มไปข้างหน้า
สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจรครับ
พลตำรวจตรีมณฑลขออภัยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขยันนะครับ

พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการปราบปราม
ท่านเปิดเผยบอกว่าการประชุมดังกล่าวเนื่องมาจากกองปราบปราม
ได้รับการประสานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาบอกมาว่า มี
คนมาร้องเรียนนะครับให้ช่วยตรวจสอบพฤติกรรมของพระหมอ
หน่อยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีแล้วพระอาจารย์คม
เกี่ยวกับการเอาเงินรัฐไปใช้จ่าย เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ในวัดพบพฤติการนะครับของการกระทำความผิดของท่านเจ้าอาวาส

บริจาคมาตามโครงการต่าง

เป็นคนดำเนินการ ซึ่งจากการตรวจค้นคอนโดมิเนียมของน้องสาวของพระคม
พบเงินสดห้าสิบเอ็ดล้านบาท ถูกเก็บเอาไว้ในลังโฟมโอ้โห
เก็บไว้เป็นเงินสดเลยเนี่ยนะ แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าเงิน
แล้วก็มีในบัญชีด้วยดอมโอ้โห
นี่แหล่งข่าวเขาเป๊ะมากเลยนะแหล่งข่าวที่บอก
เท่าไหร่นะ๑แปดสิบล้านบาทใช่ไหม เงินที่อยู่ในบัญชีอีก๑๓๐ล้านบาท ครับ
อ๋อรวมกว่าห้าสิบเอ็ดล้าน ครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาท นะครับผู้ต้องหาทั้งสามคนสารภาพว่านำเงินของวัดออกมาจริงครับโอ้โห เงินล้าน เป็นงี้เหรอวะโอ้มันเป็นงี้นะเงินล้าน นี่ไง เป็นปึ้งเลยเออ
จากพฤติกรรมการยักยอกเงินของวัดแล้ว

ทั้งอดีตพระคมอดีตพระหมอ
มีพฤติกรรมเสพเมถุนกัน

ในระหว่างถือครองสมณเพศซึ่งทั้ง
สองคนให้การรับสารภาพ

กุฏิกันจริงและยัง
พบพระอีกสองรูปและคาราวาสอีกหนึ่งคน

คมด้วยโดยพระสองรูปนั้น

ลาศิกขาไปแล้วแสดงว่า
อีรุงตุงนังส่วน
พระคมนะหรือในคมเนี่ยจะ

มีลักษณะการพูดหรือว่าการ

ด้วยไหมคะ ในเบื้องต้นยังไม่

นะครับแต่ที่เรา ตรวจสอบพบเนี่ยก็พบ
ว่า ในคมกับพวก

ชอบบุคคลเพศเดียวกัน

ชายรักชายนะครับก็คือนอกจากเอ่อ
คมกับ พระหมอแล้วก็

นะครับก็ รวมแล้วก็ประมาณ
สี่รูปครับเงินที่ทางวัด

สร้าง เจดีย์นะครับ

มีบัญชี ส่วนตัวของ

คุณผู้ชมเตรียมสะดุ้งครับ

ไพรวันวรรณบุตรฮะแพรรี่แพร
รี่ต้องมาครับ ล่าสุดแพร

อดีตพระอาจารย์คมนั่นแหละ ตอนหนึ่งของ
ข้อความระบุว่า คน

มีมากอย่าไว้ใจทางอย่า
วางใจคน และระบุข้อ

นี้ด้วยว่าอ้อเหรอคะ ต่อมาแพรรี่ยัง
โพสต์ข้อความอีกระบุว่า

รวยพูดจ๊ะพูดจ๋าพระแบบ

ว่าอารัชชีแน่นอนผมไม่ผม

บุตรพูดโพสต์ไว้ ซึ่ง

อีกว่าอาตมาก็เตือนแล้วเตือน

มาจบเนี่ยฮะนี่แหละครับ
คุณผู้ชม ค่ะ โอ้โห นี่เห็น